มีผู้ชายเมากาวคลั่งค่ะเอาอิดตัวหนอนไปคว่าง
คือเมาไงเมากาวคลุ้มคลั่งสมองสมองสมองไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ
เดินสวนคุณยายเอาอิดไปปลาใส่หัวคุณยายคุณ

และพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ตกใจค่ะ

ส่วนผู้ชายคลุ้มคลั่งคนนี้ก็ต้องจับไว้ไม่ให้ดิ้น
เพราะว่าพูดจาวกวนพูดจาไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่เขาขอคืออะไรไปฟังจากคลิปค่ะ

สภาพประมาณนี้สภาพขนาดนี้แล้วนะคะ
และยังไปก่อเหตุใช้ก้อนอิดทุบหัวคุณป้าอายุเจ็ดสิบหกปี

นางวิไลวันแทร่จองนะคะ

เลือดอาบหน้านอนจมกลางเลือดอยู่กลางซอยประชาอุทิศ สิบ
ถนนประชาอุทิศกรุงเทพนี่แหละนะคะ
ส่วนผู้ชายคนนี้คือไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยจากเขา
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่

แต่เจ้าหน้าที่ประเมินอายุไม่น่าจะเกินสามสิบปี

ก็ต้องไปพูดคุยกับพลเมืองดีที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
เล่าว่าผู้ชายคนนี้ ปกติแล้วเห็นเดินดมกาวเตร็ดเตร่อยู่ในซอย
ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่สร้างความเดือดร้อน
ก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปทั่ว
แต่ครั้งล่าสุดมันเกินไป
มาเจอคุณป้าเนี่ยอายุตั้งเจ็ดสิบหกปี
กำลังจะเดินข้ามถนนจู่ก้มลงไปหยิบก้อนอิด

ชาวบ้านเห็นตกใจเลยค่ะ

อีกส่วนหนึ่งไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้

เขากำกระป๋องกาวไว้แน่นเลย
ประหนึ่งเป็นขุมสมบัติของเขาเนี่ยนะคะ

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นได้ข้อมูลอะไรบ้างล่ะ

ได้อยู่ประโยคเดียวผู้จำไม่รู้เรื่องนะคะตำรวจก็เลย
งั้นไปสั่งเมาก่อนแล้วกันนะที่โรงพัก
แล้วค่อยสอบปากคำเพิ่มเติมรวมถึงดำเนินคดีต่อไปค่ะ